ก็ยังมีที่ติดตามกันในโลกโซเชียล

อีกแล้ว เปิดศักราชใหม่มาไม่ทันไร
เท่านั้นเองสามวันคุณผู้ชมค่ะ
ระอุกันเลยมาคุกันเลยนะคะ
เขามีการแชร์ภาพที่เป็นภาพของ
ถูกแต่ว่ารูปที่ลงเนี่ยไม่ใช่รูปนี้

ประมาณนั้นนะคะเอาล่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันให้มากมายเลยนะ

หลังจากที่คนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าใช่ว่าที่เธอโพสต์ด้วยตัวเองแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ดราม่ามันจะจบลงง่ายคุณรู้ไหม

คือมันก็มีทั้งบวกและลบแหละนะ
แต่ว่าคอมเมนต์ที่มาถล่ม
ใช้คำนี้ถล่มกันซะเละเลยอะคุณ
คือต้องบอกว่าบางข้อความมันอ่านออกอากาศไม่ได้จริง
คอมเมนต์เขาก็บอกว่าไม่ใช่ผู้ชายที่เปิดตัวนะ
แต่เป็นผู้หญิงน่าจะวางตัวให้ดีกว่านี้อะไรประมาณนี้
คือข้อความมันค่อนข้างแรงนะแต่เราก็อ่านอะไรเฉพาะที่มัน ออกอากาศได้ก็แล้วกัน
บางคอมเมนต์คือเขาบอกว่าแมทเองก็ลบโพสต์ไปด้วยลบข้อความออกไปด้วยนะคะ
ไม่เว้นแม้แต่ภาพโปรโมทคาเฟ่ของคุณสงกรานเอง
ชาวเน็ตก็เข้าไปต่อว่าไปคอมเมนต์กันบอกว่า
วันเกิดลูกสาวไม่เห็นเงาเลยวันเกิดน้องปีใหม่
แต่กลับมาอยู่กับผู้หญิงคนใหม่นี่เอง
เจ้าตัวต้องมีการตอบกลับเลยว่าถึงวันที่ได้เจอลูกเขาก็ไม่เคยขาดเลยสักครั้ง
ฝากคุณแม่แอฟทักษะอ่อนตอนนี้ก็ขอลอยตัวเหนือดราม่าไป
พาลูกสาวน้องปีใหม่ไปเที่ยวตามสัญญา
เดี๋ยวจะกลับมาจัดรายการแชร์ข่าวกันก็รอติดตามกันแล้วกันนะ ค่ะ